สวยใสไร้สติ

วยใสมีสติมีมันสมอง

ยิ่งพูดเยอะยิ่งดูด้อยค่า

มากสำหรับนางงามมิตรภาพ เออคุณโฆษก
คะรีบประกาศแมงวันตอมดิฉันมากเลยค่ะ
รางวัลนางงามมิตรภาพได้แก่

ถ้าเป็นเป๊กแล้วบอกอ้าว

ออกอัลบั้มออกซิงเกิลอะไรแบบนี้

เขียนติดฝาห้องว่าต้องสวย
ลูกต้องทำให้ได้
เคยบอกแม่ไว้จำได้เสมอ ร้องได้ให้ล้าน